อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นบรรยากาศการบวชของคุณอาตอมสัมพันธภาพนะคะ
ที่เข้าพิธีอุปสมบทไปเมื่อเช้า
ช่วงสักประมาณหกโมงที่ผ่านมานะคะ
จากคุณแจ๊กกะรีนนะคะตอนนี้พร้อมแล้วอยู่ที่วัดทองเนียมเชิญคุณแจ๊
กะรีนเลยค่ะ เชิญค่ะ บรรยากาศงานอุปสมบทนักแสดงหนุ่มอะตอมสัมพันธภาพนะคะ เพื่อนสนิทดาราสาวแตงโมนิดา
ล่าสุดตอนนี้นะคะนาคก็เข้าไปในโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังทำพิธีบรรพชาอยู่ค่ะ
ตอนนี้นะคะแจ๊กกะลีนก็อยู่ที่วัดป่าทองเนียมนะคะย่านหนองแขมนั่นเองค่ะ
ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมานะคะก็ต้องบอกว่าแม้จะมีสายฝนโปรยปลายลงมาค่ะ
แต่ว่าครอบครัวนะคะเพื่อนสนิทตลอดจนแฟนสาวของนักแสดงนะคะ
คุณอาตอมเนี่ยค่ะก็ได้ทำพิธีแห่นาคอย่างเรียบง่ายค่ะ
เดินเป็นขบวนมาส่งนาคพร้อมกับเดินรอบโบสถ์สามรอบนะคะ
สวดบรรพชาใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงด้วยกันค่ะ
โดยย้อนกลับไปนะคะเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้

นอกจากคุณแม่นะคะครอบครัวแล้วก็ยังมีพี่ชายแฮกนะคะ
คุณพ้อยชนลวิทย์ครูเป็ดมนชีพมาร่วมพิธีด้วยค่ะ
ซึ่งก่อนที่น้ากะตอมจะเข้าพิธีปรงผมนั้นนะคะ
ก็ได้มีการเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะว่า
ที่อยากจะบวชอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตนเอง
ซึ่งในตอนนั้นนะคะก็ยังได้ปรึกษากับแตงโม
และแตงโมยังบอกด้วยว่าจะมาถือร่มให้ในงานด้วยค่ะ
แต่พอเกิดเหตุร้ายเพื่อนรักเสียชีวิต
อาตอมจึงขออุทิศกุศลครั้งนี้ให้กับแตงโมด้วยค่ะ
โดยจะสวดมนต์แผ่เมตตาให้ทุกวันนะคะ
และจากเดิมที่จะบวชสิบห้าวันก็ขอเพิ่มเป็นหนึ่งเดือนเลยค่ะ
ซึ่งอาตอมนะคะก็ได้ฉายาทางธรรมว่า
สมบันโทแปลว่าผู้รอบรู้ค่ะ
โดยมีกำหนดศึกในวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ซึ่งนางอาตอมนะคะก็ยืนยันว่าการบวชครั้งนี้

แต่อยากทำให้เพื่อนรักแตงโมนิดาจริงค่ะ
แล้วก็ยังขออนุโมทนาบุญกับแฟนไทยรัฐทีวี

ไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ที่จะ บวชบวชเพื่อใครหรืออิงกระแสใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเราตั้งใจที่จะ บวชให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เพื่อนเราทั้งสิ้นครับพี่ฉายาของผมสมะบันโทครับ สมะบันโท ก็เขา ใช้เกี่ยวกับพวกนามสกุลของผอิง กระแสอะไร ค่ะ แปลว่า มนะฮะสมรรถภาพฝากถึงแฟนๆนะครับช่องไทยรัฐนะครับขอให้
ได้รับบุญไปพร้อมๆกันนะครับที่ชมรายการนี้อยู่นะครับ
สำหรับศิลปินดาราที่มาร่วมพิธีในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ก็มีผู้จัดละครค่ะพี่ชายแฮกค่ะคุณจรสันเทวินนะคะ
ก็ได้เผยความรู้สึกด้วยนะคะว่าดีใจที่ได้มาร่วมพิธีเช้านี้นะคะ
และเชื่อว่าผลบุญจากการบวชครั้งที่สองครั้งนี้นะคะ
ก็จะส่งให้คุณแตงโมนิดาเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะไปฟังเสียงสักเล็กน้อยค่ะ
ตอนนี้ฝนตกหนักแล้วค่ะที่วัดป่าทองเนียมเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งกำหนดการนะคะพิธีบรรพชาของนาคอาตอมนะคะ
ก็จะเสร็จสิ้นในตอนเวลาประมาณเก้าโมงเช้าค่ะ
ซึ่งจากรายงานข่าวนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะมีคุณขวัญอุสามณีนะคะ
รวมไปถึงเพื่อนสนิทนะคะคุณแอนนาฮิโปมาร่วมพิธีกันด้วยนะคะ
ติดตามข่าวได้นะคะในช่วง ข่าวช่วงเที่ยงนะคะ
รวมไปถึงบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะคือตอนนี้ฝนตกหนักมากแล้วนะคะ
เดี๋ยวแจ๊กกะรีนต้องลาไปแล้วค่ะอัธวิทย์ถ่ายภาพ
จักรินรายงานจากวัดป่าทองเนียมหนองแขมค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแจ๊กกะรีนนะคะหลบฝนก่อนนะคะ
ฝนเนี่ยเทลงมาหนักมากเลยนะคะที่บริเวณวัด
ส่วนกรณีเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยค่ะเป็นเป็นภาพที่คุณอะตอมเนี่ย
เข้าพิธีอุปสมบทเนี่ยนะคุณอะตอมเองก็สนิทสนมกับคุณตังโมมาร่วม ยี่สิบ ปี
เป็นเพื่อนสนิทกันมาเนี่ยคือรู้ใจคุยกันทุกเรื่อง
คุณอาตอมบอกวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไปที่ท่าน้ำไปร่วมค้นหาด้วยไปรับร่างด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญแล้วกันอีกสักพักหนึ่งก็จะได้เป็นพระอาตอม
นะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่พิธีอยู่ในโบสถ์นะฮะ